กลับมาแข่งขันรอยต่อยังสามคะแนนเท่าเดิมก็คือชนบุรีนั้นนำทางการท่าเรือครับ
เกมนัดกลางสัปดาห์เมื่อวานครับเตะกันครบทั้งเจ็ดคู่นะครับ
ไปดูเกมคู่ระหว่างชนบุรีแชมป์เก่าครับเปิดบ้านเจอกับสิงห์สมุทรสาครนะครับ
ชลบุรีเป็นจ่าฝูงสุสาครเนี่ยอันดับเจ็ด นัดนี้นัดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
นาทีที่แปดครับสมุทรสาครนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
จากการซ้ำดาบสองของศิวกรจงกลถากรครับ เปิดหัวได้ดีกว่าครับทีมเยือน
จากนั้นนาทีสิบสี่ครับก็บุกอยู่นานนะครับทางชนบุรี
แล้วต่อบอลลูกนี้ครับ ครบเครื่องครับจังหวะการจบ
ลูกยิงของไตรรงเพชรเทียมทำสวยเลยครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่งในครึ่งแรก
ครึ่งหลังนาทียี่สิบสามครับ เจ้าบ้านพลิกกลับมาขึ้นนำได้เร็วครับ
ซาป้ายิงฟรีคลิกหน้าเขตโทษลอดขาของสุรัสแซ่อุยเข้าไปครับ
แซงนำสองหนึ่งแล้วก็ไหลเลยครับหลังจากนั้นนาทียี่สิบหก
ไตรงนะครับจ่ายคืนให้กับอภิวัตรแจ่มเจริญครับ
นาที ยี่สิบแปด ดูเกโก้ครับใช้ความใหญ่เบียดลูกนี้แล้ว
เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม คะแนนรั้งจ่าฝูงต่อไปครับ

สี่ ศรีปฐุมนะครับแพ้ศรีสะเกษสองต่อสี่ ทำให้ศรีปทุมนั้นตกชั้นเป็นทีมแรก
หลังจากผ่าน ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับดูตารางคะแนนในโซนบนกันหน่อย
ชนบุรีนะครับนำการท่าเรือสามคะแนนนะครับห้าสิบสามกับห้าสิบ
มีอยู่ สี่สิบ คะแนนเท่าเดิมครับ